ใครรอความคืบหน้าคดีที่แจ๊บเอาไม้เบสบอลตีใช่ไหม
ตีลูกเลี้ยงเนี่ยแล้วก็ปรากฏภาพวงจรปิดว่า
มิ้นท์ก็อยู่ตรงนั้นแล้วคนอยากรู้ตอนนี้มิ้นท์เป็นอย่างไร
คุณผู้ชมตอนนี้มิ้นยังอยู่ในฐานะพยานนะแต่ตำรวจเตรียมออกหมายจับ
ในขณะที่แจ๊บครับคุณผู้ชมหลังจากอยู่ในห้องคุมขัง
มาดูซะหน่อยว่าอาการเขาเป็นอย่างไรนี่ตีสองนะ
ตีสองคือของคืนวันอังคารต่อเช้ามืดวันพุธ
ก็คือเมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวแจ๊บ
ยุทธนามาขังไว้ในห้องขังของสนบางเขนครับ
เห็นว่ามีอาการเดินไปเดินวนไปวนมาหลายรอบ
แล้วก็ล้มตัวนอนจะสังเกตมีเอามือไก่หน้าผากด้วย

สิบเวรเนี่ยต้องเฝ้าดูกล้องวงจรปิดอย่างใกล้ชิด
กลัวไงเดี๋ยวแจ๊บจะคิดสั้น

เพราะจำได้ใช่ไหมก่อนที่จะถูกจับกลุ่ม
แจ๊บบอกกับจ๊อปเนาะ แจ๊บบอกจ๊อปน้องชาย
บอกว่าพี่จะไม่อยู่นะพี่จะผูกคอ
แล้วมันมีข่าวแบบนี้ด้วยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่าครับ
ซ่อนอำพรางลูกเลี้ยงวัยสิบสอง
เก็บไว้ห้องข้างห้องขังของแจ๊บหรือเปล่า
ตำรวจบอกไม่ใช่นะ ไม่จริงไม่จริงอันนั้นแค่ถังขยะ ไม่ใช่มั้ง

ไปอยู่ในห้องเก็บของกลางในสนบางเขนครับ
คุณผู้ชมอันนี้ต้องแก้ข่าวให้นะ
คือมันสีน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกันไง
มุมก็นึกว่าใช่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมนี่แค่ถังขยะครับค่ะ
ต่อมาช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับพนักงานสอบสวน

เพื่อมาพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็สอบปากคำเพิ่มโดยละเอียด

ผู้กำกับการสนบางเขนครับพันตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์
ก็บอกว่าสอบประคำในแจ๊บแล้ว
รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ครับแต่ไม่ขอทำแผนนะเพราะกลัวจะโดนรุมประชาธรรมเข้า
ซึ่งก็ไม่ได้กระทบต่อรูปคดีอะไรครับ
เพราะว่ามีพยาหลักฐานจากวงจรปิดที่

รวมไปถึงคำให้การต่างของมิ้นท์

รวมไปถึงคำให้การของพยานแวดล้อมรายอื่นด้วย

ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
วันนี้ครับหกกรกฎาคมจะนำตัวแจ๊บฝากขังต่อศาลอาญารัชดาภิเษกครับ
มาถึงช่วงของมิ้นท์แล้วคุณผู้ชม
มิ้นยังอยู่ในฐานะพยานครับ
แต่พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อจะแจ้งข้อหาร่วมกันปิดบังซ่อนเร้น
และก็ไม่ให้การช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกอยู่ในภัยอันตรายนิมินนะ
คุณผู้ชมหมวกเขียวเนี่ย ค่ะ
เนื่องจากว่าหลักฐานปรากฏชัดเจนว่า
มิ้นมีส่วนช่วยกันอำพรางศพและปกปิดความผิด
แม้ว่าเจ้าตัวจะเดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
และให้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็ตาม
แต่ในทางกฎหมายก็ถือว่ามิ้นเข้าข่ายร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพครับ
แต่อาจจะไม่เข้าข่ายร่วมกันทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตาย

มันเป็นตัวชี้ว่าแจ๊บเนี่ยลงมือแต่มิ้นท์เนี่ยนั่งดูอยู่
แล้วก็ตรวจสอบแล้วมิ้นไม่ได้มีการทำร้ายครับ
เป็นเพียงผู้ปกครองสั่งสอนลูกเลี้ยงก็เท่านั้นเอง
ทีมข่าวได้วงจรปิดของร้านวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งที่แจ๊บ
ขับรถไปจอดที่หน้าร้านตอนแปดโมงเช้าของวันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคม
แล้วก็เดินไปถามราคาปูนซ่อมสำเร็จรูป
แล้วก็เดินกลับไปปรึกษามิ้นที่รถก่อนจะขับออกไป
นี่ฮะท่อนนี้เลยคุณผู้ชมฮะช่วงนี้เลยที่กลับไปถามมิ้น
แต่สิบนาทีถัดมา แจ๊บขับรถเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
สั่งซื้อปูนซ่อมสำเร็จรูปเนี่ยสี่ถุงยกใส่ท้ายรถ
แล้วก็ขับไปนี่ยกมาแล้วใส่ท้ายรถ
และทั้งสองคนถึงบ้านตอนเวลาแปดโมงครึ่ง
มิ้นเนี่ยนั่งสูบบุหรี่ในบ้านครับส่วนแจ๊บ ยกถังน้ำแข็งเข้าไปในครัว
แล้วมิ้นก็ยกถุงปูนซ่อมสำเร็จเดินตามหลังไปครับ
แจ๊บก็ปูผ้าพร้อมกับลากสายยางฉีดน้ำนะ

แล้วทั้งคู่ก็ยกถุงสีขาวเข้าออกในครัวอยู่หลายครั้งครับ
ต่อมาทั้งคู่ก็ออกมาปรึกษากันและแจ๊บก็ยกถุงดินเข้าไปในครัว
แล้วก็ดื่มน้ำท่อมจนแปดโมงครึ่ง
ทั้งคู่ก็เดินเข้าห้องครัวจัดข้าวจัดของที่ขนเข้าไปครับ

ใช่ค่ะเป็นหลักฐานที่เห็นได้แบบชัดเลยนะ
แล้วเรื่องของมิ้นท์คุณผู้ชมต้องตามกันต่อ
เพราะเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมาพบตำรวจที่สอนอบางเขนแล้ว

มิ้นเหรอ ไปโผล่โรงพักเหรอ มิ้น เฮ้ย
ไปหาตำรวจ แล้วคุณผู้ชม เมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาเข้าพบตำรวจ ไปทำ อะไรไปทำอะไร
คือเขาก็แอบไปเนี่ยนะมาถึงที่สอนอบางเขนเห็นรถมิ้นท์ใช่ไหม
รถสีดำเอาไว้เนี่ยตรงหลังโรงพักแล้วแอบขึ้นตรงบันไดด้านข้าง

ใช่ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาแหละ
หลังจากที่กลับมาจากที่อุทัยใช่ไหมไปร่วมงานศพของน้องเอที่อุทัยมา
แล้วตำรวจเนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีสามข้อหา
โดนเรื่องอะไรบ้างโดนเรื่องสนับสนุนให้ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้าย
เพื่อปิดบังสาเหตุการตายแล้วอีกข้อหาหนึ่งก็คือ
ข้อหาไม่ให้การช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ตกอยู่ในภัยอันตราย
นะคะนี่แหละแล้วหลังจากการแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จเนี่ย
ช่วงประมาณตีสี่ครึ่งมิ้นท์เนี่ยลงมาจากโรงพักนี่ตีสี่ครึ่งที่ผ่าน
มานะ พอลงมาปั๊บขึ้นรถเลย ขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยนักข่าวรออยู่นะดึกดึกดื่นดื่นนักข่าวก็ยังรอดูคิดดูสิเนี่ยตอน ตอนลงมา ไม่ทัน ไม่ตอบอะไรกับสื่อมวลชนเลยค่ะ นี่ขึ้นรถแล้วรถก็ขับออกไปนะคะ อืมฮะโอ้ โอ้ทันไหมทันไหมเนี่ย อืม อืม
ถามว่าอ้าวทำไมพนักงานสอบสวนปล่อยตัวชั่วคราวอะ ก็มิ้นท์น่ะมามอบตัวแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีจะ
หลบหนีเดี๋ยวจะนัดให้ไปพบพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อส่งหมายขังที่ศาลอาญาเช้าวันนี้นะคะ
คือคุณผู้ชมที่เป็นแฟนข่าวติดตามข่าวมาอย่างใกล้ชิด ก็ถ้าได้เห็นคลิปนั้น ที่มินนั่งอยู่ด้วยน่ะ ค่ะ อืม
ก็คือยังไงเนี่ยต้องมีการแจ้งข้อหาแน่ๆล่ะแต่จะกี่ข้อหามากน้อยหนักเบาเท่านั้น
แล้วคือมันไม่ใช่แค่ตรงที่บ้านไงมันกลายเป็นหลักฐานที่มันงอกมาเรื่อยที่ร้านขาย
ร้านขาย ปูนซ่อมด้วยแล้วก็ร้านขายถังน้ำแข็งด้วย ปูนซ่อมสำเร็จรูป

แสดงว่ามีส่วนรู้เห็นในการซ่อนอำพราง

เอาคุณผู้ชมครับไปดูงานศพของน้องเอหน่อย
มิ้น มาขอเข้ามาศพลูกสาวฉันซะนะ ศพของน้องเอครับ

ที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะครับที่จังหวัดอุทัยธานี
ครอบครัวยังไม่ได้เอารูปถ่ายมาตั้งหน้าศพ
ครับคือครอบครัวยังทำใจไม่ได้แล้วก็ไม่อยากให้ บรรยากาศมันโศกเศร้าหนักขึ้นไปอีกอ๋อ
พระรัตนยาโนอายุห้าสิบเจ็ดปีท่านนี้เป็นตาของน้องเอเล่าบอกว่า
หลานสาวเกิดแล้วโตกรุงเทพนะครับแต่หลังจากพ่อแม่เลิกกันเนี่ย
เอก็เลือกจะอยู่กับมิ้นนะครับซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพ่อของน้องเอ
ถ้ามีศักดิ์เรียกอะไรอะเรียกอะไรเรียกป้าเนี่ยอ่าเรียกป้าเพราะสนิทกัน
แต่ฝั่งแม่ก็ไม่ได้ขาดการติดต่อหรอกนะนะครับเพราะว่าหลวงตาเนี่ยก็โทรหาหลานสาวตลอด
บางครั้งหลานสาวก็บอกหลวงตาหนูอยากกินหมูกระทะนะหลวงตาก็โอนเงินไปให้
หลวงตาไม่เชื่อหรอกนะไม่เชื่อหรอกไม่เชื่ออะไรครับท่าน
ไม่เชื่อคำให้การของมิ้นหรอกนะที่ว่าน้องเอเนี่ยไม่ยอมเรียนหนังสือ
เพราะเท่าที่คุยกันเนี่ยยังเคยบอกหลานว่านะถ้าเรียนดีเนี่ยเดี๋ยวจะมีรางวัลให้นะ
ส่วนที่นายแจ๊บกล่าวหาหลานเอนะครับหลานเอว่าแหมชอบลักเล็กขโมยน้อย
ก็ไม่เชื่อเหมือนกันเพราะหลวงตาจะสอนอยู่เสมอ
อยากได้อะไรให้บอกผู้ใหญ่น้องเอไม่เคยมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยหลวงตาว่า
และน้องเอก็ไม่ใช่คนก้าวร้าวเห็นญาติผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้ตลอด
รับไม่ได้จริงๆที่นายแจ๊บโหดร้ายกับหลานสาวท่านถึงเพียงนี้คุณผู้ชม
ไปที่ปู่ของน้องเอวันนี้มีหลายความเห็นที่พูดถึงน้องเอครับคุณผู้ชม
ปู่ของน้องเอเนี่ยมาร่วมงานศพนะฮะมาร่วมงานศพแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วย
เป็นเจ้าภาพสวดอภิษฐรรมท่านยังไม่พร้อมเลยที่จะให้สัมภาษณ์ไม่เอา
นักข่าวผมพูดไม่ไหวแต่ยอมรับพูดนิดเดียวพูด
นางสาวมิ้นนะเป็นญาติกันจริงๆ ส่วนเอาแล้วพ่อล่ะปู่มาแล้วพ่ออยู่ไหนอะอืม
คือพ่อของน้องเอนะปู่ให้ข้อมูลบอกว่ายังยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้หรอก
หรือว่าจอยอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้แหละแม่คุณผู้ชม คนนี้แหละแม่ไอ้นี่ฮะคนนี้แหละแม่น้องเอ
มาร่วมงานศพนะฮะบอกเพียงสั้นบอกว่า
มานะมิ้นนะมาขอขมาแต่ต้องพาแจ๊บมาด้วยนะ
มากันทั้งสองคนนั่นแหละส่วนประเด็นอื่นท่านยังไม่ตอบนะฮะ
นี้ที่แบบทางมิ้นท์เขาเอามาเปิดเผย

เกิดว่าทางมิ้งมาขอขมาเราจะโอเคไหม โอเค
ค่ะแต่ว่าขอให้แจ๊บมาด้วยได้ไหม

ก็คือให้แจ๊บมาด้วย อืมแล้วอยากจะถามอะไรกับมิ้นท์ไหมวันนี้ถ้าเกิดเจอหน้า ค่ะ
ไม่ไม่ถามเราไม่ขอพูดตรงนี้เนอะ

ไม่ใช่ไม่กล้าถามแต่หนูไม่ขอพูดดีกว่า ไม่เอ่ยตรงนี้เนาะไม่จุดไม่ไม่ ไม่ พาดพิงเนาะ อืม แต่แต่แต่ก็ อนุญาต

เพราะหนูอยากให้เขามาขอขมาศพอยู่แล้วทั้งคู่ของเขา
เรื่องแชทเนี่ยหนูจะบอกเลยว่าหนูไม่ขอพูดเนาะถ้าพี่อยากรู้คือให้พี่ไปถามหนู
หนูจะไม่ขอเอ่ยเรื่องแชททุกกรณีเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับคดีของลูกหนูเลยแม้แต่นิดเดียวเนาะ
คุณแม่ก็บอกว่าแชทมันไม่ได้เกี่ยวกับคดี
ที่คุณแม่ก็พูดถึงเนี่ยคือเป็นแชทที่น้องเอแชทกับแม่เมื่อวันเสาร์ที่สามมิถุนายน

คุณผู้ชมดูตามไลน์เลยนะฝั่งขวาน้องเอฝั่งซ้ายแม่น้องเอ
น้องเอส่งข้อความหาแม่บอกแม่ไม่ยอมจ่ายเงินแม่ก็เลยบอกให้นางสาวมิ้นมาคุยด้วย
ก็คือมีศักดิ์เป็นป้า แชทต่อมาแม่ได้บอกน้องเอว่าให้ป้ามิ้นเนี่ยออกไปก่อน
แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนจะโอนให้แต่น้องเอตอบว่าถ้าให้ป้ามิ้นออกก่อน
แต่หนูไม่เลิกขโมยหนูขโมยเยอะเกินไปแล้ว ป้าบอกว่าใครจะรับผิดชอบ
แต่ละอย่างของแพงทั้งนั้นซึ่งแม่ของน้องเอก็ยืนยันคำเดิมว่า
เดี๋ยวพอเงินเดือนออกก็จะโอนให้ต่อมาน้องเอบอกว่าครั้งสุดท้ายแล้ว
แม่จ่ายให้หน่อย แล้วก็สัญญาว่าจะเลิกขโมยแล้วอืม
แม่ก็ตอบกลับมาว่ายอมจ่ายให้แต่ตอนนี้รายจ่ายมันเยอะ
มีอีกแชทหนึ่งคุณผู้ชม น้องเอขอให้แม่เนี่ยโอนเงิน สองพัน ในวันรุ่งขึ้น
นี่อันนี้เลย อันนี้นะแต่แม่ตอบกลับมาว่าให้คนอื่นโอนก่อน
หนูขอแม่กินพิซซ่าสองร้อยกว่าบาทเป็นปีแล้วยังไม่ได้กินเลย
แล้วบอกว่าให้ป้าจ่ายไปก่อนสุดท้ายเป็นไงล่ะ
หายเจ็บทุกวันนี้ยังไม่โอนมาจ่ายเลย
รวมถึงได้เห็นข้อความที่น้องคุยกับแม่
คือก็ทำให้รู้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกเนาะ
เพราะว่ามีแบบบางประโยคที่แบบน้องเอบอกว่า

วางสายทำไมทำไมไม่คุยกันให้จบ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ตัดแม่ตัดลูกกันไปได้เลยนะ
ไม่ต้องติดต่อมาก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างที่คุณแม่เขาบอกว่าแชทนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดี
แต่ว่าเรานำเสนอเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์
คุณผู้ ชมฮะมิ้นมิ้นมีความเคลื่อนไหวในโซเชียลด้วยนะ ค่ะ
โพสต์การแชทของน้องเอกับแม่นี่แหละเมื่อสามมิถุนายนว่าที่น้องเอโทรไปหาเพื่อพูดคุยธุระบางอย่างหลายครั้งและที่บอกว่าติดต่อน้องเอไม่ได้แล้วก็ไม่ทราบว่าเออยู่ที่ไหนมันเป็นความจริงหรือไม่เรื่องที่เกิดขึ้นเธอก็เสี
ใจไม่น้อยกว่าใครเธอบอกเธออยากให้คิดดูให้ดี
คนเป็นแม่อย่างเธอน่าจะรู้ดีไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งข้อมูลนี้
ส่งข้อความนี้ไปถึงใครนะคุณผู้ชมแต่นี่คือความเคลื่อนไหวของมิ้นครับ
ส่วนอีกโพสต์มิ้นก็โพสต์บอกว่าอยากให้ทุกคนเวลาดูข่าว
ให้ใช้สติและพิจารณาให้ดีเพราะเรื่องที่เกิดขึ้น
มิ้นไม่ได้ปิดบังอะไรหลักฐานกับข้อมูลอะไรก็ให้กับตำรวจไปหมดแล้วค่ะ
รวมถึงกล้องวงจรปิดที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญ
แต่ก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมว่าวงจรปิดที่ได้
มันไม่ใช่แค่วงจรปิดตอนที่แจ๊บก่อเหตุ
ใช้ไม้เบสบอลตีลูกเลี้ยงก็คือน้องเอ
แต่มันมีวงจรปิดตอนไปร้านค้าต่าง

ไปเอาใบเลื่อยไปยืมเลื่อยเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็มีหมดนะคะ อืม ครับ